เช่นเดียวกันกับสกูลพิเศษของเราวันนี้ค่ะ

พี่แจ๊กกะรีนจะอาสาพาไปเกาะติดงานเปิดตัว

เอาเป็นว่าตามพี่แจ๊กรีนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ

จะพาไปเจอกับพรีเซนเตอร์สุดสวยสุดหล่อ

ความแบบตั้งใจเพื่อแบบแต่งให้รู้เลยว่า

ตั้งใจอยากจะเนรมิตความเย็นชื่นใจ
ให้กับทุกคนได้มีความสุขกันค่ะ

ให้เลือกหลายลายมากเลย

คราวนี้มาคุยกับพรีเซนเตอร์ฝ่ายชายบ้างนะคะ

เอ้าน้องต่อสวัสดีค่ะ

ต้องเป็นอีกปีที่ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องแน่นอน